คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะต้องบอกว่าเคสนี้อุกอาจจริงนะคะ
คุณลุงคนหนึ่งแกขี่รถขายไอศกรีมค่ะ
ก็มีคนเรียกบอกลุงลุงซื้อไอติมหน่อย
แกก็จอดบอกเออเอานมปัง
จังหวะก้มตักไงตักเสร็จปุ๊บเงยหน้าขึ้นมายื่นให้นี่

บอกมีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด
แล้วเลยเกิดการต่อสู้ยื้อแย่งกันสุดท้ายคุณลุงแกโดนแทงเข้าไปที่ตัว
แล้วก็โดนแทงเข้าไปที่คอเลือดสาดเลยนะคะ
เพราะดีนะไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะ

ถูกคนร้ายใช้มีดแทงตามร่างกายแล้วก็ลำคอจนเลือดสาด
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
สอบประคำเบื้องต้นเนี่ยนายสุนทรเขาบอกว่า
เขาเนี่ยทำอาชีพขายไอติมอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็ด่านมะขามเตี้ยมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
วันนั้นเนี่ยมีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ริมทาง

พอเขาจอดรถปุ๊บเนี่ยคนร้ายก็เอามีดมาจี้คอ
เขาก็พยายามจะต่อสู้กลับจนได้รับบาดเจ็บ
โอ้โหคุณผู้ชมดูนะเลือดนี่ยังสาดกระเซ็นอยู่เลยอะ
ตรงจุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วถนนเนี่ยอย่างที่เห็นสองข้างทางเหมือนเป็นป่า
นี่เลือดนะคะ ถนนก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวด้วย
เราได้วงจรปิดห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรมา
เป็นภาพตอนบ่ายสองโมงห้าสิบสามนาทีนี่ค่ะ
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ากล้องไป
หลังจากนั้นสองนาทีคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาอีกทีนึง
นี่คนร้ายขี่ไปแล้วพ่อค้าไอติมขี่ตามมา
ไปแค่สองนาทีนะคะคนร้ายขี่ย้อนกลับมา
แต่ว่าขี่มาด้วยความเร็วแล้วไม่กี่วินาที
รถขายไอติมของคนเจ็บก็ขี่ผ่านมา
แล้วก็แวะไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีนะคะ
นี่ค่ะเนี่ยเลี้ยวเข้ามาทางฝั่งนี้แล้วเป็นฝั่งบ้านคน
เราได้คุยกับนายบันเทิงชะอุ่มนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้เผือก
เป็นคนที่ถูกขอความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าอยู่คนเจ็บก็ขี่รถขายไอศกรีมเข้ามา

เพราะปกติแล้วก็เข้ามาขายที่บ้านบ่อยอยู่
แต่คราวนี้มาแปลกเพราะว่ามาถึงเสร็จปุ๊บตะโกนร้องเลย
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยถูกดักปล้น
ก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วโทรแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วพอมาดูกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเนี่ย
ก็เห็นพฤติกรรมของคนร้าย
แต่เสียดายกล้องมันไม่ค่อยชัดนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ารูปภัณฑ์สันธารเนี่ย
จะตามตัวเจอได้ง่ายหรือว่ายาก คือเป็นเด็กวัยรุ่นผมไม่คุ้นครับไม่ไม่ไม่รู้จัก ครับ เห็นแต่รถเครื่องกับสีเสื้อและรูปร่างครับ แต่ แต่ก็ก็ยังไม่ก็ยังไม่ปักก็ยังไม่ฟันใช่ไหมว่าเป็นคนแถวนี้หรือว่าเป็นคนนอกพื้นที่ คือมันผมไม่รู้จักผมไม่รู้จะฝันว่า แต่ว่าตำรวจก็ติดตามอยู่ครับ
ส่วนนายสุนทองนะคะหลังจากที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ยตอนนี้

ส่วนที่คอเนี่ยโดนไปสามเข็มค่ะ
เขาบอกคนร้ายอายุน่าจะประมาณยี่สิบห้าปี
จอดรถข้างทางรอโบกซื้อไอติมเลยแหละบอกเอาขนมปังหนึ่งก้อน
ตักไอติมจะส่งขนมปังให้เท่านั้นแหละอ้อมหลังมาเอามีดจ่อคอเลย
แล้วบอกมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดแล้วตอนนั้นเขาบอกเขาโดนมีดบาดคอไปแล้ว
ก็เลยพยายามฮึดสู้เอามือซ้ายเนี่ยจับมีดออกจากคอ
แล้วก็ยื้อแย่งมีดคนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็เลยขี่รถหลบหนีไปค่ะ
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็คือได้รับบาดเจ็บแต่ทรัพย์สินยังอยู่ครบนะคะ
แล้วทีนี้ทีมข่าวเอาวงจรปิดให้นายสุนทองดูบอกว่าใช่คนนี้ไหม
อืมนายสุนทรบอกโอ้โหคนนี้เลยคนนี้แหละ
การแต่งตัวรถที่ใช้คนนี้เลยจริง
ใช่ใช่ครับใช่แน่นอนเลยครับมั่นใจไหมครับมั่นใจมั่นใจครับ
เราจำตรงไหนของเขาได้จำจำเสื้อได้แต่จำข้างหลังจำรถได้อะ
รถมันวาฮันด้าสเปอร์คับอะ เบาะมีสองท่อนอะ
คือเห็นปุ๊บจำได้เลย คนนี้แน่นอนไหมครับ จำได้เลย แน่แน่นอนแน่นอนครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะคะผู้กำกับการสพด่านมะขามเตี้ยบอกว่า
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดติดตามคนร้ายแล้ว
มีพยานบุคคลให้เบาะแสด้วยว่าคนร้ายเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ค่ะ
รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครแต่ยังไม่ขอให้รายละเอียดนะคะ
เดี๋ยวขอให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวมาก่อนอีกไม่นานน่าจะรวบตัวได้ค่ะ